ในโลกโซเชียลเนี่ยเขามีการโพสต์คลิป

คนกำลังเต้นกันสนุกครับ

ว่าเป็นบรรยากาศงานเทศกาลดนตรี

ยิ่งไปกว่านั้นครับสื่อต่างประเทศ

ชานีลุกอายุสามสิบปี

ที่ไปเที่ยวงานเทศกาลดนตรีดังกล่าว

โดยมีการเผยแพร่คลิปสุดสะเทือนใจ

เห็นร่างของเธอไม่แน่ใจว่า
หมดสติหรือเสียชีวิต

แล้วร่างนั้นถูกแห่ไปทั่วเมือง

ร้อง เพราะคนบางคนเข้าใจว่าเธอเป็นทหารฝั่งอิสราเอล โอ้เป็นภาพที่สะเทือนใจและโหดร้ายมากนะฮะ
คือภาพนี้จะเห็นว่าชาวเมืองในกาซ่าก็คือวิ่งเข้ามาทุบตีนะคะคว่างก้อนหินเอาไม้ทุบเอาไม้ตีถุยน้ำลายใส่
ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงนะ แล้วคือนอนนิ่งอยู่บนรถไม่มีทางที่จะต่อสู้หรือว่าเอาคืนแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะ
เห็นรอยสักที่ขาของเธอยืนยันระบุตัวตนของเธอได้ครับเพราะว่ารอยสักเนี้ยฮะ ค่ะ
เพื่อนใกล้ชิดคนสนิทคนในครอบครัวก็จะรู้ว่าเธอสักรอยสักนี้เอาไว้
จนถึงขณะนี้แม่ของเธอโพสต์คลิปภาพเพื่อขอความช่วยเหลือ
ยืนยันว่าเธอเป็นเพียงนักท่องเที่ยวไปร่วมงานเทศกาลดนตรี
ยังไม่รู้ชะตากรรมของลูกสาวยังไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้
เห็นไหมฮะภาพทางด้านขวาเนี่ยที่บริเวณขาของเธอ
เหมือนกับจะมีรอยสักด้วยฮะแล้วก็เป็นรอยสักที่คล้ายกันกับ
ร่างของผู้หญิงที่อยู่ท้ายกระบะแล้วโดนแห่ไปรอบเมือง
แล้วมีคนก็ร้องโหฮาแล้วก็โจมตี
นอกจากนี้มีรายงานว่ามีพลเรือนชาวอังกฤษครับ
ทำงานรักษาความปลอดภัยในเทศกาลดนตรีดังกล่าว

มีผู้เข้าร่วมงานที่รอดชีวิต

สายตาบางคนบางกลุ่มจะเริ่มหันไปมองแล้ว

เหมือนถูกซุ่มยิงด้วยแล้วมีบางส่วนถูกจับตัวไปนะครับ